มาดูอีกเรื่องที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบ้างนะคะ
ใช่ครับ ล่าจับอีก สิบแปด รายอาก้าถล่มอินเดียดับคุม หก คนส่งสารฝากขังเรือนจำนะครับ
เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมคือเมื่อวานนี้พอหลังจากที่มีการคุมตัวในตั้มตึกแดง
ที่เป็นส่วนหนึ่งในการก่อเหตุแล้ว
ก็มีการเอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่สารอาญานะคะ
คือตอนนี้การออกหมายจับยังเป็น สิบเอ็ด หมายอยู่นะครับ
สามารถจับกลุ่มได้แล้ว หก คน อีก ห้า คนยังหลบหนีอยู่นะครับ
แล้วก็จะมีการออกหมายจับเพิ่มอีกสิบสี่คน
เมื่อวานเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นตามจุดต่าง
โอ้โหปฏิบัติการตั้งแต่เช้านะคุณนะ นะครับแบ่งชุดเจ้าหน้าที่เป็นทั้งหมด สิบสอง ชุดนะครับใช่ค่ะ
ในการเข้าไปตรวจสอบหลายพื้นที่เหลือเกิน
ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครนนทบุรีปฐุมธานีหรือแม้แต่ฝั่งทนนะครับ
รวมถึงในพื้นที่ของประตูน้ำด้วย
ส่วนนายปรีชาศักดิ์อุดมภัยศาลหรือว่าตั้มถูกตำรวจควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ภายหลังจากมอบตัวและก็ยอมรับนะครับว่าร่วมกับพวกใช้ปืนกราดยิงคู่อริย่านประตูน้ำ
จนทำให้นักท่องเที่ยวเสียชีวิตไปหนึ่งราย
โดยนำตัวชี้ แปด จุด
จุดมีจุดไหนอย่างไรที่สำคัญบ้างนะครับ

จุดแรกก็ไปที่บริเวณโต๊ะสนุกเกอร์
ซึ่งทั้งสองกลุ่มทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็ไปที่บริเวณร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้กันนะครับ
เส้นทางผ่านไปบ้านของนายพรเทพพุ่มพวงหรือว่าเพชร

เอาอย่างนี้ฮะจุดแรกที่ไปบริเวณโต๊ะสนุกเกอร์
ก่อนที่กลุ่มประตูน้ำจะเข้ามาหาเรื่อง
อันนี้นายปรีชาหรือนายตั้มบอก

นายตั้มชี้เส้นทางเดินไปยังบ้านของนายพรเทพพุ่มพวง
หน้าร้านอาหารครัวประตูน้ำ

นายตั้มไปยืนตะโกนที่หน้าบ้านนายพรเทพ

และนายพรเทพตะโกนสวนออกมาว่า
ให้ไปรอที่ลานกว้างกูลูกผู้ชายพอไม่ใช่ตุ๊ด
จุดที่สี่นะครับก็ชี้เส้นทางเดินออกจากบ้านของนายพรเทพ
กลับไปยังร้านก๋วยเตี๋ยวข้างโต๊ะสนุกเกอร์
จุดที่ห้า นำไปชี้จุดที่นายตั้มกับพวก หกถึงเจ็ด คนเนี่ย
เดินมาสั่งข้าวที่ร้านครัวประตูน้ำ
เห็นกลุ่มของนายพรเทพยืนอยู่ที่หัวโค้ง
พร้อมกับกวักมือเรียกคือท้าทายกันแล้วนะฮะให้ไปหา

จึงใช้ปืนที่พกมายิงสวนไปในกลุ่มของนายพรเทพ

นำมาชี้จุดที่นักท่องเที่ยวชาวอินเดียถูกยิงเสียชีวิตบริเวณร้านน้ำชา
หลังจุดที่นายปรีชานายตั้มหลบกระสุนอยู่
และจุดที่เจ็ดพาไปชี้จุดที่นายตั้มไปเปลี่ยนกระสุน
และเอาปืนอีกกระบอกที่ซ่อนอยู่ใต้ตู้เก็บของร้านก๋วยเตี๋ยวข้างโต๊ะสนุกเกอร์
เอาอาวุธที่ทิ้งไว้ที่ใต้ต้นโพหน้าโต๊ะสนุกเกอร์เอาไปเก็บ

เป็นจุดที่นายตั้มวิ่งหลบหนีออกมาทางด้านหลังโต๊ะสนุกเกอร์
ไปยังปากซอยราชปราลบสี่
ซอยร่วมใจก่อนที่จะหนีออกจากจุดเกิดเหตุนะครับ
หลังการทำแผนประกอบคำรับสาภาพเสร็จ
เจ้าหน้าที่คุมตัวนายตั้มไปฝากขังยังสารอาญาผลัดแรก
และคัดค้านการประกันตัวนะครับ
ส่วนนายเพชรผู้ต้องหาที่บาดเจ็บอยู่นะครับ

บำเพ็ญพุ่มพวงพ่อของนายเพชร
พบนะครับว่าพ่อของนายเพชรคือนายบำเพ็ญเนี่ย
เคยมีประวัติก่อเหตุพยายามฆ่าผู้อื่นในปี สองพันห้าร้อย
ในข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานในปี สองพันห้าร้อย
โทษจำคุก ห้า ปี และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ห้าสิบสอง และ ห้าสิบสาม
ก่อเหตุทำร้ายผู้อื่นอีกนะครับ
บำเพ็ญก็เป็นหนึ่งในห้าของผู้ต้องหา
ที่ถูกออกหมายจับไปแล้วและยังหลบหนีคดีอยู่นะครับ
ส่วนการตรวจสอบกระสุนปืนที่ใช้ยิงนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเสียชีวิต
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ระบุเบื้องต้นนะครับว่าเป็นกระสุนปืนแรงดันต่ำ
ซึ่งไม่น่าจะใช่กระสุนที่ออกจากอาวุธสงคราม

หลังทำแผนแล้วควบคุมตัวนายปรีชาหรือนายตั้ม
ไปฝากขังแล้วก็ยังควบคุมตัวอีกสี่คน

นั่นก็คือนายประมุกจันเสนานนท์หรือว่านายเบิร์ต
นายเบิร์ตคุณเป็นเจ้าของโต๊ะสนุก
และเป็นลูกพี่ของนายตั้ม
อกจากนี้ก็มีนายสมชายแทร่ปังหรือว่านายปัง
นายสมชายแทร่ปังเมื่อวานเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้น
ตามบ้านของบุคคลเหล่านี้
ก็ไปพบเสื้อผ้าของนายสมชายในวันก่อเหตุด้วย
ไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ
อกจากนี้ยังคุมตัวนายพิรมเวศอภินรชาติหรือว่าหนึ่งนะครับ
รวมถึงนายทัชกรหรือว่าบลูพรพักดี
นายบูพรพักดีเมื่อวานเจ้าหน้าที่ตรวจค้น สิบสอง จุด
ก็ไปเจอเสื้อผ้าของนายบลูที่ใช้ในการก่อเหตุ
อย่างที่นายตั้มเล่าให้ฟังว่านายบลูเป็นคนที่เอาปืนของนายตั้ม
ไปทิ้งที่ไป เก็บไว้ที่ต้นโพหน้าโต๊ะสนุกเนี่ย
เอาไปเก็บนะครับก็จะมีเกี่ยวพันกับเรื่องของคดีนี้เช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็ไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังผลัดแรกในสามข้อหาด้วยกันทั้งหมดเนี่ยห้าคนเนี่ยนะฮะก็คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองและข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะนะครับ
ส่วนผลการตรวจค้น สิบสอง จุดเป้าหมายเมื่อวานนี้
พบเสื้อผ้าของกลุ่มคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุ สองถึงสาม จุด
ทั้งนี้จากการสอบสวนทั้งสองกลุ่มมีสมาชิกรวมที่ก่อเหตุประมาณ ยี่สิบห้า คน
เมื่อวานนี้ไปค้นที่ไหนบ้างคุณเยอะนะประตูน้ำ
รามคำแหงเตาปูนก็ไปย่านฝั่งธนบุรีซึ่งเป็นจริงเป็นย่านของกลุ่มในตั้มเนี่ยนะ
ตึกแดงจริงเขาอยู่ฝั่งทนเขามาดูแลโต๊ะสนุกที่แถวประตูน้ำนี้
แล้วก็ไปถึงจังหวัดนนทบุรีไปปฐุมธานี
ซึ่งทั้งหมดทุกที่เป็นบ้านของผู้ต้องสงสัยทั้งหมดเลย
ก็จะไปดูเรื่องของอาวุธเรื่องของเสื้อผ้าที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
ส่วนการออกหมายจับแล้ว สิบเอ็ด คน จับได้แล้ว ห้า คน
คนที่ผมบอกไปก็นำตัวไปฝากขังเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ปรารบสองกลุ่มเจ้าถิ่นแล้วนายพรเทพถูกอายัดตัวไว้
แล้วก็ส่งตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ส่วนนายสอนรามหรือว่าโจภูผลผันล่าสุดนะฮะ
เมื่อคืนนี้สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้ว
หลังจากที่หลบหนีไปที่จังหวัดชุมพร
แล้วก็เตรียมส่งมาที่สนพญาไทยสถานที่ท้องที่เกิดเหตุนะครับ
ก็เท่ากับตอนนี้นะคุมตัวไว้ได้ทั้งหมดเจ็ดคน
นายสอนรามหรือว่าโจเป็นฝั่งของนายพรเทพเจ้าถิ่น
อกจากนี้นายบำเพ็ญหรือว่าม็อกพุ่มพวงพ่อของนายพรเทพ
ที่คาดว่าเป็นผู้ใช้ปืนอากาศยังไม่ได้ติดต่อขอมอบตัวนะครับ
นายเกษมหรือว่านกรุณภัยรัฐนายหนุ่ยกระต่ายทองและนายขวัญโจ้ทองดี
เป็นฝั่งของนายพรเทพทั้งหมดเท่ากับตอนนี้ยังหลบหนีอยู่อีกสี่คนนะครับ
แล้วก็จะออกหมายจับเพิ่มอีกสิบสี่คนรวมทั้งสิ้นก็เป็นยี่สิบห้าคนนะครับ